ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปนะคะ ผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ถูกเมียทิ้งหอบลูกสองคนจากจังหวัดอุดรธานีคือตัวเองเนี่ยจูงจักรยานนะให้ลูกนั่งอยู่บนจักรยาน แล้วเดินทางจากจังหวัดอุดรธานีกะว่าจะไปบ้านเกิดที่ชัยภูมิระหว่างทางหนองบัวลำพูค่ะมีพลเมืองดีไปเครับครับ จอก็เลยไปสอบถามพูดคุย

ก็มีบางเที่ยก็มีคนนำทางเอาให้นะครับ มีคนนำทางเอาให้แต่ก็บ่พอสิอิ่มย้อนแล้วนะครับ บางเที่ยก็มีขนมข้าวต้มแต่มันมันบ่แม่น แนวกินที่อยู่ท้องนะครับ
วิวบรรยายให้เสร็จสับเลย
เจ้าของคลิปนะคะ เขาเป็นภาษาอีสานนะ ว่าภาษา
อีสานเดินทางมาสองสองมื้อ เออสองวัน
ลเมืองดีเขาไลฟ์สดค่ะขณะที่ช่วยเหลือนี่แหละค่ะ
คุณพ่อกับลูกสองคนนะคะเดินทาง
วิธีการคือพ่อจูงจักรยานแล้วก็มีลูกสองคนอยู่บนจักรยานนะคะ
สัมภาระกระสอบใบใหญ่เดินมาตามถนนที่จังหวัดน้องบัวลำพูค่ะ
คนที่ถ่ายคลิปก็บอกว่าเห็นแล้วยิ่งสงสาร
พลเมืองดีเขาก็เลยจอดรถลงไปสอบถาม
ได้ใจความบอกว่าชายคนดังกล่าวถูกเมียทิ้ง
ก็เลยตัดสินใจหอบลูกน้อยทั้งสองคน
นั่งจักรยานแล้วตัวเองก็เดินจูงจักรยานมาจากอุดรธานี
ตั้งใจว่าจะกลับบ้านเกิดที่จังหวัดชายภูมิ
ออกเดินทางมากว่าสองวันแล้วนะคะ
ค่ำไหนนอนนั่นนอนตามสาลานอนตามวัด

เห็นแล้วสงสารก็แบ่งขนมให้กินบ้าง
พอเดินเท้าเข้ามาสู่จังหวัดน้องบัวลำพู
พลเมืองดีคนนี้ที่ถ่ายคลิปมาเจอก็เลยจอดรถให้การช่วยเหลือ
และพาไปส่งที่ป้อมตำรวจที่สภศรีบุญเรือง
ให้ช่วยพาไปส่งที่จังหวัดชายภูมิต่อไป
หลังจากที่ไลฟ์สดนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะชาวเน็ตจำนวนมาก
แสดงความคิดเห็นชื่นชมพลเมืองดีที่ไปให้การช่วยเหลือแบบนี้นะคะ
ครับ อ่า สู้ๆนะครับ